กระบี่ครับ เจ้าของรีสอร์ทเป็นคนฝรั่งนะฮะ
คนออสเตรเลียครับ วันนี้วันเกิดเขานะฮะ
แต่เขาถูกแทงตายในวันคล้ายวันเกิดเขาพอดีเลย
ต้นเหตุมาจากว่าเขากำลังจะให้ผู้หญิงซึ่งเป็นพนักงานที่รีสอร์ทเนี่ยออกจากงาน
แล้วก็จะหักเงินเธอประมาณหมื่นกว่าบาท

แฟนก็เลยมาที่รีสอร์ทจะมาเคลียร์
เคลียร์ไม่ลงตัวคว้ามีดแทงเลยครับ
บ่ายสามที่ผ่านมาตำรวจสภอ่าวนางครับ
รับแจ้งว่ามีคนถูกแทงก็ไปตรวจสอบที่รีสอร์ทแห่งนี้

หลังจากนั้นได้รับแจ้งจากโรงพยาบาลว่า
นายปีเตอร์อายุห้าสิบเจ็ดเป็นคนออสเตรเลีย
ถูกแทงมีดปลายแหลมเข้าไปที่ชายโครงขวาทะลุปอด
และที่แขนขวาก็มีร่องรอยถูกมีดบาดหลายจุด
ส่งตัวไปโรงพยาบาลแล้วสุดท้ายถึงแก่ความตายครับ
จุดเกิดเหตุเหมือนกับเป็นบาร์ริมหาดนะฮะอยู่ที่รีสอร์ท
มีรอยคราบเลือดหยดอยู่หลายจุด
และใกล้กันก็ไปเจอมีดปลายแหลมเปื้อนเลือดฮะ
ตกอยู่หนึ่งเล่ม มีดเล่มนี้ครับคุณผู้ชมคุณมินฮะ
คนที่ก่อเหตุคือนายพีรชัดอายุ ยี่สิบสี่ ปีเองครับ
เข้ามอบตัวกับตำรวจที่โรงพักอ่าวนาง
คนก่อเหตุคือคนนี้ครับ
สอบถามพนักงานในรีสอร์ทบอกว่าช่วงที่เกิดเหตุช่วงพักเที่ยง

มีเพียงแค่ผู้ตายก็คือฝรั่งที่โดนแทงตายเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ลูกค้าที่เขาพักในรีสอร์ทตามห้องต่างๆ
ระหว่างนั้นนายพีรชัดคนก่อเหตุครับ

แฟนเขาเนี่ยเป็นพนักงานอยู่ที่รีสอร์ท

จู่นายพีรชัดมาถึงปั๊บ

จะเคลียร์เรื่องเงินและเรื่องว่าจะให้แฟนเขาออกเนี่ย

แล้วบวกกับว่าคือผู้ตายเองค่อนข้างที่จะ

ด่าทั้งคู่ครับจนทำให้ไม่พอใจ
วิ่งไปเอามีดในครัวมาแทงผู้ตายแล้วขี่มอเตอร์ไซค์หนีออกไป
จากนั้นลูกค้าในรีสอร์ทเนี่ยมาเจอก็เลยรีบประสานพาผู้ตายส่งโรงพยาบาล
แล้วสุดท้ายก็สิ้นใจตายฮะ
ทีมข่าวสอบถามพนักงานรีสอร์ทเล่าให้ฟังบอกว่าตอนที่เกิดเรื่องเนี่ย
เขาเองเนี่ยดูดทำความสะอาดสระน้ำอยู่

ช่วงสิบเอ็ดโมงถึงเวลาพัก
คือตัวของเธอแล้วก็แฟนคนก่อเหตุก็แยกกันไปพัก
เหลือเพียงแค่เจ้านายอยู่ที่ห้องทำงานคนเดียว
แล้วมารู้อีกทีก็ประมาณเที่ยงแล้ว
โดยที่ไม่รู้มาก่อนว่ามันเกิดสาเหตุอะไรกันแน่
เพราะตัวของเธอเองเนี่ยนะฮะเพิ่งจะมาเริ่มงานที่เนี่ยรี

เห็นว่าเขามาขอเบิกค่าใช้จ่ายอย่างนั้นเหรอ ค่ะใช่ไอ้นั่นเป็นแบบเขาคุยกับนายหัว
ส่วนตัวกัน ค่ะใช่ ส่วนของลูกน้องยังไม่ได้ทราบรายละเอียดว่ายังไง ไม่ใช่เป็นเรื่องค้างค่าจ้างอะไรไม่ใช่
ค่าจ้างหรือว่ายังไงไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่ามาทำงานแค่วันเดียววันนี้
เพิ่งมาทำวันนี้วันเดียว ไม่ไม่ไม่ ของพี่เอียดนี่เพิ่งมาทำวันแรก
น้องเพิ่งมาทำ ตัวหนูเองเป็นเป็นวันแรก ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้คุยกับพนักงานอีกคนครับ
บอกว่าชอบกินแกงส้มหัวปลามาก อา
แล้วก็บอกด้วยว่าวันนี้ยูต้องทำให้ไอกินนะเพราะวันเกิดไอ อื
ตอนเช้าก่อนเกิดเหตุก็ย้ำบอกอีกว่า
ไอต้องได้กินแกงส้มหัวปลานะ
ยังไม่ทันได้เตรียมซื้อของมาทำให้กินเลยครับ

พอมารู้ว่าเจ้านายโดนแทงตาย
คือปกติเนี่ยเจ้านายแม้ว่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างเข้มงวด

อย่างเช่นการทำบินเนี่ยตัวเลขจะผิดไม่ได้นะขาดตกบกพร่องไม่ได้นะฮะ
ถ้าลูกน้องทำพลาดต้องชดใช้
เช่น คิดเงินขาด สิบ บาท
คุณก็ต้องใช้คืน สิบ บาท

เจ้านายเป็นคนปากร้ายแต่ใจดีครับ

เพราะว่าเขาเป็นคนแบบปากร้ายใจดีไง
ดุมากเกินไปลูกน้องเสียใจ
สักพักหนึ่งเดี๋ยวจะมาขอโทษแล้ว อ๋อ
แล้วก็จะส่งรอยยิ้มให้เป็นแบบนี้ครับ
วันเกิดผมผมอยากกินแกงส้ม
คุณต้องเอามาให้ผมให้ได้นะ

วันเกิดแก อ๋อ

แล้วก็จะพูดกับน้องคนนู้น
บอกว่าไหนแกงส้มผมผมต้องกินได้วันนี้วันเกิด

พอทักปั๊บเห็นลูกน้องโกรธก็จะมาขอโทษ
วันนี้จริงต้องเลี้ยงวันเกิดแกนะวันนี้

เพราะว่าเมียแกโทรมาบอกว่าวันนี้วันเกิดแกไปไหวไหม
ถ้าไปไหวเอาของขวัญไปให้แกก็ได้บอกว่าค่ะเดี๋ยวก็เอาลงมาให้ จากที่รีสอร์ท
ครับทีมข่าวของเราไปตามต่อที่โรงพักนะฮะ ไปที่สภ.ค่ะ อ่าวนางตำรวจก็คุมตัวผู้ก่อเหตุคือนายพีรชัดผู้ชายคนนี้ครับ

มีจังหวะหนึ่งช่วงค่ำที่ผ่านมา
เขาขอมาเข้าห้องน้ำ อ่า ค่ะ

โดยที่ยังไม่อนุญาตให้สัมภาษณ์ใดๆ

เจ้าหน้าที่เองเขาก็กันเข้มงวดด้วย

แล้วก็จะถูกหักเงินมาสอบปากคำ

อยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะฮะ

ไปดูแลกิจการอยู่ที่ภูเก็ตนะ

แล้วไปประกอบพิธีทางศาสนาที่ภูเก็ต

พร้อมกับเชิญตัวนางวันนา
เมียคนก่อเหตุมาสอบปากคำ
เธอบอกว่าต้นตอมาจากที่ผู้ตายเนี่ย

มากล่าวหาว่าเธอยักยอกเงินค่าบริการเรือ

จริงแล้วเธอยืนยันว่าไม่ได้ทำ
นายจ้างเปิดวงจรปิด

หักค่าแรงเธอกว่า หนึ่งหมื่น บาท

วันนี้เธอก็ไปทำงานตามปกติครับ

ไปห้ามแล้วแต่สู้แรงไม่ไหวครับ

จะทำแบบนี้ แล้วเขาด่าอะไรแฟนพี่ไหมก่อน